ทางด้านกรมศิลปากรตอนนี้ได้เตรียมจัดพิธีปักหมุดก่อสร้างพระเมรุมาตรแล้วนะคะ
ในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ในวันพรุ่งนี้ช่วงเวลาก็คือ สิบหกนาฬิกาสิบเก้านาทีค่ะ

ทางกรมศิลปากรได้เลิกในการทำพิธีปักหมุด
เพื่อก่อสร้างพระเมรุมาตรในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ

โดยจะเริ่มพิธีบวงสรวงตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบเก้านาที
จากนั้นเวลา สิบหกนาฬิกาสิบเก้านาที
พลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์รองนายกรัฐมนตรี

ซึ่งวันพรุ่งนี้จะปักหมุดทั้งหมด เก้า จุดค่ะ
หลังจากนั้นทางช่างสำรวจของกรมศิลปากร
จะใช้หมุดซึ่งเป็นศูนย์กลางในการจัดสร้างพระเมรุมาตร
เพื่อเป็นจุดกำหนดในการวางผัง
สร้างอาคารประกอบอื่นๆต่อไป

ช่างสำรวจของกรมศิลปากรก็จะใช้หมุดกลางที่เป็นศูนย์กลางของพระเมรุมาตรในการ
ที่จะส่องกล้องเพื่อวางผังอื่นๆโดยอิงจากผัง หมุดศูนย์กลางของพระเมรุมาตร
เป็นหมุดหลักในการทำงาน
ในส่วนของแบบพระเมรุมาตรนั้นนะคะ
ตอนนี้มีการออกแบบภาพรวมเรียบร้อยแล้ว
ขั้นตอนหลังจากนี้ทางสำนักสถาปัตยกรรมกรมศิลปากร

และประติมากรรมตกแต่งอื่นๆ
เพื่อจะส่งมอบให้สำนักช่างสิบหมู่
ดำเนินการต่อให้สวยงามสมพระเกียรติค่ะ